ต้องบอกว่าวงการลูกทุ่งปีนี้นะฮอตมากจริงนะคะถือว่าเป็นปีทองค่ะ
เราก็จะได้เห็นลูกทุ่งหน้าใหม่มากมายหลากหลายแบบว่าเยอะมากจริงค่ะ
ซึ่งสิ่งที่ทำให้แบบเกิดลูกทุ่งหน้าใหม่ได้ก็ต้องมีนักปั้นที่ดี
เรานึกถึงครูสลาค่ะครูสลาเนี่ยเป็นครูที่แบบว่า
คนทั้งวงการบันเทิงเนี่ยกราบแบบนี้เลยนะคะ
ครูสลาคุณวุฒิค่ะเป็นศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
สาขาศิลปะการแสดงนักประพันธ์เพลงแนวลูกทุ่งอีสานและหมอลำ
ชื่อนี้เรารู้จักทั้งวงการลูกทุ่งรู้จักค่ะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐได้เจอครูสลาเนี่ยแหละค่ะก็ถามถ่ายกันหน่อยนะคะว่า
ปัจจุบันเนี่ยปั้นศิลปงศิลปินเนี่ยมีทิศทางที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าครูสลาอยู่ในวงการลูกทุ่งมายาวนานมากค่ะ
ซึ่งจริงครูสลาก็บอกว่าก็มีทั้งดูแลเองนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำต่างมากมายค่ะ
คนที่เป็นลูกรักเลยนะคะโอ้โหพูดชื่อมารู้จัก

เจ้าของเพลงเนี่ยวอนหลวงพ่อรวยค่ะ
เวียงนรมนนี่เราก็รายงานข่าวบ่อยเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงคุณตรีชัยนรงค์คุณเบียร์พร้อมพงศ์ค่ะ
ซึ่งนะคะครูสลาก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกคนเลยนะคะ
ที่แบบให้การตอบรับนะคะต้อนรับนักร้อง
ที่ครูสลาปั้นมาทั้งหมดทั้งมวลไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เป็นโชคดีของครูครับที่ได้รับโอกาส จากสังคม
ในในทุกส่วนที่ที่ได้รับ

งานล่าสุดที่กำลังทำแต่ยังไม่เผยแพร่ของตรีแล้วก็เบียร์ตอนนี้
ทางทีมงานก็รู้สึกภูมิใจมาก
แล้วก็มีบทเพลงบางอย่างที่ลงตัวกับเขามาก็อยากให้ติดตาม ฟังแล้วนะคุณผู้ชมนะคะสุดยอดครู จริง ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเพลงไหนที่ ผ่านไป ปากกาครูสลามาหรือว่า นักร้องคนไหนที่ผ่านการฝึกฝนมากับครูสลา รับรองความดังความปังทุกคนจริงๆ จริง ค่ะ ใช่นะคะ ซึ่ง ล่าสุดค่ะ ครูสลาก็จะได้ร่วมงานกับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยพี่ เบิร์ดธงชัยค่ะคือมีการนำเสนอไอดงไอเดียในการแบบว่าคิดเพลงใหม่ในอัลบั้มล่าสุดด้วยค่ะเจ้า ตัวบอกนะคะว่าปลื้มมากค่ะ ใช่ คุณภาพทุกคนค่ะ นี่ ค่ะ ใช่
ได้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานของพี่เบิร์ตค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตำนานของเมืองไทยค่ะ แล้วก็ชื่นชอบนะคะว่าพี่เบิร์ตก็คือความสุขของคนไทยนั่นเองค่ะ
ซึ่งก่อนอันนี้เราก็รายงานข่าวไปนะว่าพี่เบิร์ตเจอครูสลาเนี่ย
เอาพวงมาลัยแล้วก็เอาไหว้อะ

แล้วภาพที่แบบสุดแสนจะประทับใจจริงๆนะคะ

พอเจอคุณครูที่แบบเคารพรักนะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันต่อไปทั้งคู่เลยนะคุณผู้ชมนะ